นนทบุรีค่ะคือมีผู้ชายวัยเจ็ดสิบสี่ปีคนนึงเขาไม่พอใจบ้านลูกพี่ลูกน้องของภรรยา
คือมันมีการทาสีบ้านแล้วมันล้ำมันเลยมาบ้านเขา
ก็เลยไม่พอใจมีปากเสียงกันมีปากเสียงไม่พอตบหน้ากันด้วย
แล้วยิ่งกว่ายิ่งกว่าการตบหน้าคือทำแบบนี้ค่ะ
เมืองต้นพี่เป็นคนยิงเขานะครับ พี่ยิงด้วยปืน ปืนกระบอกนั้น เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มีปัญหากันนะครับพี่ เป็นรูปหรือเป็นอะไร
มันเป็นอีโบะพี่ นัดเดียวใช่ไหมพี่ หยุดหยุด ใจเย็นใจเย็น อาที่บอกอัพ ชี้พอ
ผู้ก่อเหตุอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะนี่แหละที่ตำรวจคุมตัวอบไหลไป
ถามว่ายิงทำไมปืนอันไหนนั่นแหละค่ะยิงลูกพี่ลูกน้องเมียตายเลยนะคะ
ตอนไปถึงเนี่ยมีคนยิงยืนอยู่นี่คนตายค่ะเจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจอยู่นะคะ
คนยิงคือนายสมพงศ์อายุเจ็ดสิบสี่คนตายชื่อนายอุทัยอายุเจ็ดสิบสี่ปีเท่ากันนะคะ
มีศักดิ์เป็นน้องเขยนี่แหละนอนจมกองเลือดนะคะเลือดนี่ไหลอาบเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ตัวน้องเขยก็คือนายอุทัยเนี่ย
ไปมีปากเสียงกับ ขออภัยภรรยาของนายอุทัยเนี่ย
ไปมีปากเสียงกับ นายสมพงศ์คนก่อเหตุ
เพราะเขาบอกว่าเขาถูกต่อว่าว่ามีการทาสีล้ำกำแพงบ้านกัน
แล้วอีกฝ่ายก็ปฏิเสธคราวนี้ก็เลยมีปากเสียงกัน
นายสมพงศ์ก็ตบหน้าเมียเขาเมียเขาก็เลยโทรตามสามี
คือนายอุทัยมาบอกว่าเนี่ยถูกตบหน้า พอมาถึงปุ๊บ
ลั่นไก่ตายเลยนะคะยิงไปเลย
เราก็เลยส่งเนติชาวนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ค่ะ
อยู่ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี
เราก็ไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยห้าสิบเมตร
เวลาประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งเป็นจังหวะที่ภรรยาของนายอุทัยอะ
โทรหานายอุทัยบอกว่าพี่กลับมาที่บ้านหน่อยฉันถูกตบหน้า
นายอุทัยก็ซ้อนวินมอเตอร์ไซค์กลับมาเลยนะคะเสื้อสีขาว
คือพอซ้อนท้ายวินเข้ามาเสร็จปุ๊บ

จังหวะที่เขาขี่รถกลับมาที่บ้านเพราะว่าถูกภรรยาตามกลับมา
หลังจากภรรยาโดนอีกฝ่ายตบหน้าเนี่ย

มันพ้นมุมกล้องไปแต่บอกมาถึงเนี่ยเขาร่วงลงไปเลย
ภรรยากับญาติญาติพามาดูเอ้าถูกยิงแล้วนี่นะ
ก็เลยรีบเรียกกู้ภัยกันค่ะ
คุยกับภรรยานายอุทัยนะคะก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
ภรรยานายสมพงศ์คนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเธอ
เท่ากับนายสมพงศ์มีศักดิ์เป็นน้องเขย

บ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมาเธอทาสีอยู่ที่กำแพงรั้วหน้าบ้านอยู่กับช่าง
นายสมพงศ์ก็เดินมาถามบอกทาสีกำแพงรั้วบ้านเขาทำไม

นายสมพงศ์ก็เอาสีเหลืองมาทาทับที่เสารั้วบ้านเธอ
เขาบอกว่าเขตรั้วบ้านของเขามันอยู่ลึกกว่านี้

เขาก็เลยเอาปากกาสีฟ้าไปขีดเส้นบนกำแพงรัวบ้านเธอ
เธอก็เลยชี้จุดให้ดูบอกไม่ใช่
มันไม่ได้อยู่ถึงตรงนี้นี่ไปดูสิหมุดเขตที่ดินมันอยู่ตรงไหน
นายสมพงศ์ก็เดินมาตบหน้าเธอจนแว่นตาหักเลยค่ะ

ค่ะนายอุทัยเล่าให้ฟัง
สามีกลับมาก็ตะโกนถามนายสมพงศ์บอก
เฮ้ยยังไงอะเป็นนักเลงเหรอ

ใส่พ่อแล้วก็ไล่ยิงแม่

แล้วแม่แม่คุยกับพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะแม่

ปุ๊บแม่ก็โทรพ่อพ่อมันตบหน้าแม่

พ่อลองบอกมอเตอร์ไซค์พ่อถามว่า

แค่นี้มันก็ยิงใส่พ่อแล้วก็ไล่ยิงแม่

ใครไม่มีไม่มีหัวรักครอบครัวมันจะไปยังไง
ลูกหลานเขาก็ยังเล็กอยู่
ลูกสาวคนตายก็บอกว่าจริงก่อนหน้านี้สามวัน
นายสมพงศ์นั่นแหละที่มาทาสีล้ำกำแพงบ้านพวกเธอ

แล้วก็ยังมาทำแบบนี้มาฆ่าพ่อเธอแบบนี้อีก
มันมันไปแล้วมันกลับมาเอารถไปจอด

พอพี่ลงมาปุ๊บพี่ถามว่ามีเรื่องอะไรกัน
แม่บอกว่าไอ้แก่มันตบแม่

พอแม่แม่ลุกขึ้นมาปุ๊บมันตบเลย

แล้วแม่ก็เลยโทรหาพ่อบอกพ่อมันตก
เขามาขีดใหม่นะว่าเนี่ย

ถามว่าบ้านมันสาม อันนี้รอยขีดใช่ไหม

เนี่ยเขตบ้านเขาเขาบอกอย่างนี้
แล้วน้องลองดูนะบ้านสามสิบปีปลูกมาสามสิบปีแล้ว
ถ้ามันบอกว่าตรงนี้เป็นบ้านเขตบ้านมัน
มันยอมให้เรา สร้างกำแพงแล้วก็สร้างรั้วไว้อย่างนี้ทำไม
แม่เราไปด่าเขาก่อนเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่ามันมันด่า

ถึงเขาจะด่าคุณก็เถอะแต่คุณเป็นผู้ชาย

มันบอกว่าเดี๋ยวมึงจะโดนอีกคนนึงเขาบอกอย่างนี้
นี่ลูกสาวนะคะและเห็นที่แขนซ้ายไหมคะ

อันนั้นเนี่ยแผลนี้ได้มาตอนเธอวิ่งเข้าไปบังพ่อนะคะ

แต่กระสุนเนี่ยเฉียวถากแขนเธอไปค่ะ

กำแพงเมื่อกี้ใช่ไหมที่ว่าทาสีล้ำอะไรกัน
ใช่สีเหลืองสีขาวทาล้ำกันไปล้ำกันมาเนี่ย
แค่เสาต้นเดียวพี่อุ๋ย

โอ้โห แค่นั้นเลยค่ะ แม่ นี่ ควักคือเหน็บไว้ในกางเกงเขาอะแล้วเขาก็
วักขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเห็นเขาตอนแรกใจคิดว่าเขาขู่นะ
ไม่ได้คิดว่าเขาจะยิงจริงนะแต่แบบ

มันเดินเดินเดินเดินกะจะมายิงแม่

พี่อู๋เขาก็เลยช่วยเอาปืนกันกันแย่งยื้อแย่ง

นายสมพงศ์คนก่อเหตุว่ายังไงบ้าง
เพราะว่าเขาก็ดูพูดจาโต้ตอบได้อยู่นะ

ก็เป็นเครือญาติกันถึงขั้นต้องยิงกันตายขนาดนั้นเลยเหรอ

ทะเลาะกันมาตั้งแต่ฝั่งนู้นเนี่ยให้ลุงสมพงศ์สร้างบ้านให้
ก็สร้างให้นะ สร้างให้เสร็จแล้วอะไม่จ่ายเงินไง
ราคาตอนนั้นเนี่ยสองแสนห้าแต่ราคาจริงมันสี่แสน
นี่ก็สร้างให้ไม่ได้เอากำไรอะไรเลยก็เอาแค่ค่าวัสดุกับค่าแรง
ไม่ให้เงินอะ แล้วสาเหตุวันนี้
มันก็เกิดจากเรื่องขอบเขตที่ดินก็บอกอยู่ว่าหลักเขตมันอยู่ตรงนี้
ฝั่งนู้นก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่จะเอาเจ้าหน้าที่มารังวัดสอบเขตให้ได้เลย
ก็เลยทะเลาะกันก็ยอมรับว่าตบหน้าเมียเข้าไปครั้งหนึ่งจริง
แล้วเมียเขาก็โทรเรียกสามีมาพอมาถึงเนี่ยอยู่
อยู่ทั้งคนตายทั้งลูกสาวก็มาลุมลุมด่าเขาแล้วก็ปรีเข้ามา
เขาเลยบอกเขามีปืนนะนี่มีปืนนะอย่าเข้ามา
ฝั่งนู้นก็ยังไม่หยุดก็เลยยิงออกไปหนึ่งนัด

เขาโทรเรียกผัวเข้ามา
พอเขาอยู่ห่างไปครึ่งกิโล
ผัวมากันเดินปรีใส่เลย
อืม สองคนกับลูกครับ แล้วคุณลุงไปหยิบปืนจากที่ที่ไหนมา
พอเปิดก็มีมานานแล้ว อ๋อเหน็บไปที่ตัวอยู่แล้ว
พอโต้เถียงกันลุงก็เลย อ๋อ เขาปีเข้ามาหาลุง แล้วหลังจากนั้นลุงทำอะไรอะ?
ก็ถอย เอาปืนแดงไปดู เฮ้ยมีปืนนะ มันยิงตัว มันไม่กลัว ครับ

แล้วก็ถอยหลังแล้วแย่งสวน
นี่แหละค่ะ เราได้คุยกับบ้านของฝั่งคนก่อเหตุเขาบอกว่าจริงๆแล้วปกติสองบ้านก็เป็นญาติพี่น้องกันน่ะ
ไอ้ปัญหาเรื่องการสร้างบ้านก็ยอมรับว่าเคยทะเลาะกันในอดีตจริง
แต่ปัญหาอื่นพ่อไม่เคยเล่าให้ครอบครัวฟังเลย
คือจากที่ได้ยินเสียงของคนเกาะเหตุเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าเสียงเขาจะแบบเบาอยู่ในคอแห้งแหบใช่ไหมคะ
คือลูกสาวบอกว่าพ่อเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเสียงก็เลยไม่ค่อยพูดจากับใครเท่าไหร่
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยฝั่งครอบครัวของคนก่อเหตุก็บอกว่าก็เสียใจเหมือนกัน
ไป ครึ่งกิโล อ่า